ซึ่งนะคะเจ้าตัวก็โพสต์โชว์ลอตเตอรี่จำนวนหลายใบลงเฟซบุ๊คส่วนตัวค่ะ
พร้อมข้อความบอกว่าลอตเตอรี่งวดหนึ่งมิถุนา
ผมชอบตัวเลขเหล่านี้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ
พร้อมกับย้ำทิ้งท้ายเหมือนเดิมว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
ทำงานเท่านั้นที่คุณจะได้เงินชัวร์ครับ
เลือกเอานะ๓ตัวหลังและ๓ตัวหน้าพร้อมเลขท้าย๒ตัวเป็นไงคะ
น้องใบตอง อ่าตามนั้นแหละคุณผู้ชมค่ะ นอกจากนี้นะคะ ขอส่องหน่อยได้ไหมคะ
พี่มนต์สิทธิ์ยังได้คอมเมนต์ตอบชาวเน็ตที่เข้ามาบอกว่าซื้อเยอะจังนะคะ
นางบอกว่าที่ไม่ได้โชว์ก็เป็นปึกขอบอกฮ่ามันเยอะโชว์มากคนจะหมั่นไส้หมั่นพุงเอานะคะ
ถึงว่าทำไมพี่มนต์สิทธิ์ถึงถูกเกือบทุกงวดนะคะ
ซื้อไว้เยอะขนาดนี้นี่เองก็เอาเป็นว่าเหลือเวลาอีกห้าวันเท่านั้นนะคะ
ก็จะมารอลุ้นกันต่อไปว่าเจ้าพ่อมนศิษย์จะฟาดรางวัลอะไรกันบ้างค่ะ

ทำต่อที่เลขเด็ดกันนะคะเราห้ามลืมคนนี้เด็ดขาดเลยค่ะ
เจ้าเจ้าเก่าขาประจำเหมือนกันคุณผู้ชมพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มค่ะ
งวดที่ผ่านมาเฮงอีกแล้วค่ะเจ้าตัวก็เลยเดินทางไว้ที่อาสมฤษีเนรค่ะ
ธาตุพุทธคุณอำเภอบางไสจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ต้องนี่น้ำประทัดน้ำแดงและของเล่นเด็กนะคะ
ไปถวายแก้บนกุมารเจ้าสัวเหงและพ่อปู่ฤษีพรหมเมษค่ะ
ต้องบอกว่ายิ่งใกล้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
บรรยากาศที่อาสมเนี่ยก็ยิ่งคึกคักค่ะ
พากันไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ฤษีเนร

เพื่อที่จะนำไปเสี่ยงโชคในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ด้วยค่ะ

ทั้งหกตัวในอ่างน้ำมนต์คุณผู้ชมค่ะ
น้องใบตองค่ะเห็นเป็นเลขอะไรบ้างคะเนี่ย
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมนะคะก็ลองส่องดูแล้วกันนะคะ เรียกได้ว่านะคะก็

คุณผู้ชมนะคะก็รีบคว้ากระดาษมาจดเอาไว้เผื่อจะได้โชคดีแบบพี่โป๊งเหน่งนะคะ
อย่าลืมนะคะเราย้ำกันตลอดตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมีความเสี่ยงสูงมากนะคะ
ก็ต้องบอกว่าจริงแล้วไม่ได้ทุกคนนะที่ไปแล้วจะถูกแล้วจะรวยทางรัฐกันแบบนี้นะคุณผู้ช
เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะรวยได้เราก็ต้องขยันทำมาหากินกันด้วย
ก็เอามาฝากกันแล้วกันเป็นแบบบรรยากาศก่อนที่จะออกสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ